元気フル九州สบายดีคิวชู。
สัปดาห์หน้าพิมถาและอายนะจะไปท่องเที่ยวยังคิวชู
ภูมิภาคที่อุดมไปด้วยธรรมชาติอันสวยงาม
และอาหารอันเลิศรสติดตามชมได้ในอังคารหน้า
เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปที่ช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง นะคะ